คุณผู้ชมยังไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาอะไรอร่อย อะไรดี
ลงใต้กันไปเลยพาไปทานอาหารเมนูแปลก
ก็คือโรตีกะเพราไก่

เอาไปดูซิว่ากี่บาท

ใช่แล้วค่ะไปที่ร้านโรตีโรงเหล็ก
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนเลยนะ
ร้านนี้จะเรียกว่าเป็นร้านโรตีขวัญใจชาวละงูเลยก็ว่าได้
เพราะว่าโรตีของที่นี่อร่อยเด็ด
แป้งโรตีของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนที่ไหนเลยคุณผู้ชม
ก็คือว่าแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งโรตีเตยหอม

มันจะมีความแบบเหนียวนุ่ม
ส่วนไส้โรตีโอ้โหมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ไส้ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็คือข้าวโพดแฮมชีส
จัดมาแบบเต็มปากเต็มคำค่ะคุณ
ไส้เนี่ยทะลักเลยแล้วแป้งของเขามีความเหนียวนุ่มกลม
ผสมผสานกับไส้ได้ดีมากเลย
แต่อีกหนึ่งไส้ที่เป็นไฮไลท์ที่ดิฉันบอกไปก็คือ
โรตีไส้กะเพราไข่ดาว

ไม่เคยเห็นเหมือนกันคือดูแล้วเอ๊ะมันจะเข้ากันยังไง
ปกติเราเคยเห็นแต่โรตีกับแกงใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นโรตีกะเพราอะคุณ
ใครที่ได้ลิ้มลองเขาบอกโอ้โหติดอกติดใจกลับมาซื้ออีกทุกรายเลย
เป็นเมนูแปลกที่เรียกลูกค้าได้ดีมากนะคะ
เจ้าของก็คือน้องยะคุณวาสนานาคสง่า
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเรียนรู้การทำโรตีมาจากคุณแม่
ซึ่งโรตีของทางร้านเป็นสูตรพิเศษอย่างที่บอกไปแป้งเขาเนี่ยเหนียวนุ่มนะจ๊ะ
มีทั้งแบบแป้งธรรมดาแล้วก็แป้งเตยหอมด้วย
ส่วนไส้โรตีเนี่ยนะคือแต่ก่อนเขาก็ทำไส้ธรรมดาทั่วไป
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเพิ่มความแบบน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ก็มีเป็นโรตีชีสยืดมีข้าวโพดชีสบ้าง
แฮมชีสบ้างอะไรอย่างนี้คือแล้วแต่
เพราะว่าลูกค้ามีความชอบที่หลากหลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทำไปทำมาโอ้โหขายดีมากเลย
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ล่าสุดก็เลยคลอดเมนูใหม่ออกมาเป็นโรตีกะเพราไก่ไข่ดาว
อย่างที่บอกไปตอบโจทย์ลูกค้าที่บางคนเขาบอกเบื่อข้าวอะ
เวลาไปทานข้าวคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว
แต่จะกินกะเพราไก่ไข่ดาวที่เป็นลาดข้าวก็เบื่ออีก
ถูกต้องแล้วก็เลยดัดแปลงมาเอาเป็นว่าลองทานโรตีกะเพราไก่ไข่ดาวดู
ก็แล้วกันเป็นเมนูที่อาจจะดูแปลกแต่ว่าอร่อยเด็ด
เพราะว่าลูกค้าแถวนั้นเนี่ยคอนเฟิร์มมาแล้วว่าไปแล้วติดอกติดใจกลับมาแทบทุกรายเลยจ้า
บอกราคาเขานิด ยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาท ราคาก็ไม่แพง บาทถูกต้องแล้วนะคะส่วนโรตี
ถ้าเกิดว่าใครอยากทานเป็นกะเพราไก่ก็แผ่นละยี่สิบห้าบาทถ้าเพิ่มไข่ก็สามสิบไงคะ
แต่ว่าเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่าเริ่มต้นแค่เจ็ดบาทเองนะ ถูกต้องแล้ว
มีตังค์สิบบาทอย่างที่บอกก็ไปทานได้แล้วโรตีร้านเนี่ย
โอ้โหได้เป็นเมนูย้อมใจที่ทำให้พวกเราที่เคยเหี่ยวแห้งกับความผิดหวัง
กลับหัวใจพองโตขึ้นมาได้เลยจริงนะ